โจ๊กให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกแบบนี้บอกว่ากล้องสองตัวที่ว่าเนี่ยตัวที่สิบสี่กับตัวที่สิบห้าเนี่ย

ใช่ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูเวลานะคุณสืบสกุล
ตอนแรกเราเข้าใจว่าน่าจะเห็นช่วงประมาณบ่ายใช่ไหมคะ
แต่นี่ค่ะตอนนี้นี่คือรองโจ๊กบอกแล้วแหละว่ากู้ได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวช่วงค่ำนี้ น่าจะมีการออกมาแถลง ครับ
ใช่ครับเพราะว่านักข่าวสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับบิ๊กโจ๊กนะฮะ
โจ๊กบอกว่าตอนนี้ทีมกู้ข้อมูลกล้องวงจรปิด

รายงานมาแล้วนะครับว่าสามารถกู้ไฟล์กล้องวงจรปิดอีกสองกล้องได้แล้ว
ซึ่งเป็นมุมสำคัญมุมที่สามารถบอกได้ว่า
มีใครอยู่ในเหตุการณ์อย่างไรบ้าง
โดยเฉพาะการก่อเหตุของกำนันนก
แล้วก็การก่อเหตุของหน่องท่าผา
ทั้งผู้บงการผู้สั่งการแล้วก็ผู้ลงมือยิง
ใช่ค่ะก็จะประสานให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะ

ตอนนี้รองโจ๊กเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะ
เพราะว่าก็ยังไม่ได้ดูกล้องวงจรปิดทั้งหมด

กล้องทั้งสองกล้องที่กู้ยากเพราะอะไร
เพราะมีการพยายามทำลายกล้อง

ดังนั้นกล้องทั้งสองตัวที่กาดอกจันท

ไม่ได้กู้ง่ายเหมือนสิบสามกล้อง

นักข่าวก็ถามไปเมื่อเช้าว่าเอ๊ะรองโจ๊กขาออก

รองโจ๊กบอกว่ายังเดี๋ยวขอสอบปากคำบุคคล

หรือตำรวจทั้งหมดก่อนนะคะ

แล้วแนวทางการสอบสวนในวันนี้

ว่าความคืบหน้าในวันนี้เกิดขึ้นก็คือกล้องอีกสองตัวสามารถกู้ภาพออกมาได้แล้ว
แต่บิ๊กโจ๊กยังไม่เปิดเผยว่าเห็นอะไรบ้างเพราะว่าบิ๊กโจ๊กส่วนใหญ่จะแถลงสักประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ
แต่คุณผู้ชมฮะคืบหน้าอีกล่าสุดหนึ่งนะครับก็คือตัวละครตัวนี้แหละครับนี่ฮะ
ก็คือนายประสงค์ซึ่งเป็นรปภนะฮะซึ่งเมื่อวานมีข่าวออกมาว่าเขาถือปืนเดินกลางอยู่ในงาน
แล้วก็ตอนท้ายที่สุดหลังจากที่มีเหตุการณ์ยิงแล้วนะครับเขาพยายามจะถือปืนไปปกป้องนายก็คือกำนันนกนะครับ
เมื่อวานเนี่ยเป็นตัวละครใหม่ที่ถูกให้ถูกสอบปากคำนะครับคัดค้านการประกันตัวฮะเพราะวันนี้จะฝาก ขังต่อศาลแล้วนะครับ
ที่ตัวละครนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเพราะเขาอาจจะถูกมองว่าเป็นคนยิงหรือเปล่า เออเป็นมือยิงหรือเปล่า
มือยิงที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่หน่องท่าผาหรือเปล่าเป็นนายประสงค์ซึ่งเป็นรอปภที่พกปืนตลอดงานนี้หรือเปล่านะครับ
นี่ฮะมีความคืบหน้าออกมานะครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองนครปฐมนะฮะ
คุมตัวนายประสงค์ไซไกรกะรอปภบ้านกำนันนกผู้ต้องหาในคดีที่มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาตมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
โดยนายประสงค์เนี่ยฮะ ปรากฏว่ามีภาพในกล้องวงจรปิดขณะที่เขาถืออาวุธปืนภายในงานนะครับ
ประกอบกับวันที่ตำรวจเข้าตรวจค้นพบว่านายประสงค์ถือปืนและขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
จำได้ไหมที่ตำรวจเข้าไปบุคคลกี่จุดกี่จุดเนี่ยนะโดย
เพาะในพื้นที่ของกำนันนกปรากฏว่าเป็นรอปภคนหนึ่งที่ยืนขวางประตูแล้วไม่เปิดประตูให้ตำรวจ

เมืองนครปฐมตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ในช่วงสายของวันนี้ตำรวจเนี่ยจะควบคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม ก่อนจะนำตัวไปส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐมพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเหมือนที่บิ๊กโจ๊กบอกเมื่อคืนเลยในโต๊ะแถลงเนี่ยบอกว่าจะคัด
การประกันตัวรอปภคนนี้นะครับ
นายประสงค์บอกแบบนี้ครับ

ไม่ใช่คนยิง ไม่ใช่มือยิงนะครับที่มีการคาดการณ์ว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
มือยิงจริงคือหน่องท่าผาหรือว่ารอปภคนนี้กันแน่
เขาบอกเขาไม่ได้มือยิงนะครับคดีนี้เป็นคดีใหญ่
เขาเข้ามาทำงานที่บ้านกำนันนกได้ไม่ถึงปี
เขาได้ค่าจ้างปกติวันละสี่ร้อยบาท
รวมเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น ค่ะ
ส่วนประเด็นว่าเป็นญาติกำนันนกหรือว่าได้ปืนมาจากการที่สมาชิกอบต.
คนหนึ่งเนี่ยซื้อสวัสดิการมาให้เนี่ยยังไม่ได้พูดออกมาจากปากเขานะแต่อยู่ในสำนวนของตำรวจทั้งหมดแล้วนะครับระหว่างที่ตำรวจคุมตัวนายประสงค์ขึ้นรถเพื่อส่งสารเนี่ยจะเห็นชัดว่านายประสงค์มีอาการเครียดนะครับก็ไม่ค่อยพูดไม่ตอบคำถาม

ไปดูเหตุการณ์ตอนควบคุมตัวขึ้นรถนะฮะ ตอนนั้นเราถือปืนพนักงานจริงไหมครับเราถือเพราะเขามาสั่งหรือว่าเราถือเอง
อะไรบ้างเลยเหรอคะไม่ฝากบอกอะไรใครบ้าง เครียดไหมครับพี่เครียดไหม
นี่แหละฮะถือว่าเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญอีกคนนึงนะครับ
โจ๊กก็ยังยืนยันว่าแม้ว่ากล้องอีกสองตัว
ที่เพิ่งจะกู้ได้เมื่อเช้าจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม
มั่นใจในหลักฐานทางคดีว่าหน่องท่าผาเป็นมือยิง
และว่ากำนันนกคือผู้สั่งการ
ใช่แต่จังหวะที่เห็นนั่นแหละว่า
จังหวะนั้นส่งซิกยังไงสัญลักษณ์มือหรือหน้าตายังไง
วันนี้เนี่ยค่ะน่าจะได้รู้กันนะคะก็ช่วงค่ำ

นี่คือเรื่องของกำนันนกสารวัตรสิวแต่ยังไม่หมดแค่นี้
เดี๋ยวในข่าวเที่ยงเรานำเสนอเพิ่มเติมหากมีความคืบหน้าอีกนะครับ